ว่าเอ๊ะสุดท้ายจริงแล้วมันเหตุการณ์มันเกิดอะไรกันแน่

คือมีคนแจ้งกู้ภัยบอกว่าเพื่อนผมมาโดนยิง
แล้วตอนไปดูเนี่ยคือลักษณะคือตายคร่อมมอเตอร์ไซค์อยู่เลยค่ะ
คุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยนะเราค่อยไล่เรียงไปนะ

และผ้าขาวที่คลุมอยู่อันนั้นคือคนตายค่ะ
ซึ่งคนตายเนี่ยคือนายฟ้าเรนศรีจันอินอายุสี่สิบสามปีนะคะ

เพราะว่ามีผู้ชายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์นะตามกู้ภัยไปเลย

เพื่อนที่ซ้อนมาด้วยกันเนี่ยโดนยิงที่หัว
โดยคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยเขาบอกว่าเพื่อนผมมาโดนกระสุนปริศนา

คือปากซอยฉลองกรุง ยี่สิบเก้า ที่แถวๆลาดกระบังนะคะ
ทีนี้ก็ต้องประสานหน่วยงานไปตรวจสอบค่ะ
แล้วพอเจอคนตายอยู่เนี่ยนะนายฟ้าเรนมีบาดแผล
โดนปืนยิงอยู่ที่กลางศีรษะนอนจมกองเลือดอยู่ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยจากการสอบถามนะนายสมโพธิเกตดอน
ซึ่งเป็นอาสาร่วมกับตันยูที่ประจำอยู่ จุดฉลองกรุงเนี่ย
บอกว่าผมออกไปช่วยคนเจ็บนะตรงถนนเจ้าคุณทหาร

ผู้ชายสองคนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์ตามผมมา
แล้วโบกผมใหญ่เลยขอความช่วยเหลือ
ผมก็จอดรถสิแล้วผมก็เลยถาม
จนผมรู้ว่ามีคนโดนยิงใช่ไหม
ก็เลยรีบประสานแล้วก็ไปช่วยเหลือ
ผมปั๊มหัวใจอยู่ยี่สิบกว่านาที

มีกระสุนอยู่กลางศีรษะจริงค่ะ
ทีนี้ทางฝั่งเพื่อนของคนตายบ้างนะคุณผู้ชมเขาให้ข้อมูลแบบนี้
เขาบอกว่า คือตอนนั้นน่ะขี่มอเตอร์ไซค์มากันมาตามเส้นทางนี่แหละค่ะ
แล้วก็มีเสียงปั้งดังขึ้นนัดหนึ่งแล้วเห็นคาตาเลยว่าฟ้าเรนฟุบก้มหน้าคล่อมรถมอเตอร์ไซค์อยู่
แล้วพอไปดูอ้าวโดนยิงนี่ก็เลยจอดรถทิ้งไว้แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ของฟ้าเรนเนี่ย
เพื่อที่จะพาไปส่งโรงพยาบาลค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องนี้มันมีความคืบหน้าแล้วก็ต้องตามเรื่องนี้ด้วยนะคะ
เพราะว่าเราสอบถามไปยังผู้กำกับที่สนฉลองกรุงเหมือนกัน
ผู้กำกับบอกแบบนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เป็นแบบที่เพื่อนคนตายบอกกับกู้ภัย

มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย
สามคนนี้เขาไปฉลองไปสังสรรค์กัน แล้วมีปากเสียงกัน ครับ
ทีนี้มีเพื่อนคนนึงเนี่ยหนีไปคนที่หนีไปนั่นแหละเป็นคนใช้ปืนยิง
ส่วนการยิงนั้นจะมาจากการที่เมาสุราจากการไปสังสรรค์หรือเปล่าเนี่ย
ตำรวจบอกว่ายังระบุไม่ได้เดี๋ยวจะตามตัวผู้ก่อเหตุมาก่อน
แล้วก็ให้ฝ่ายสืบสวนลงพื้นที่ไปตามตัวแล้วเดี๋ยวต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
จะเป็นการยิงกันเองหรือเปล่าหรือว่าปืนลั่นอะไรกันแน่นะฮะ
แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเบื้องต้นพบว่าผู้ตายก็มีประวัติเกี่ยวกับยาเสพติดในพื้นที่สนลำผักชีนะฮะ
แล้วก็ถูกตัดสินจำคุกสามปีเพิ่งจะพ้นโทษออกมาได้ไม่นานเองนะครับ
แต่ท้ายที่สุดตำรวจอยู่ระหว่างการสอบปากคำเพื่อนผู้ตายอย่างละเอียด
สืบหาตัวผู้กระทำผิดดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ